แต่ว่าจะห้ามกันจะเตือนกันเนี่ยดูข่าวนี้แล้วจะเตือนกันยังไงล่ะ
คุณเข็มมาสอน อันนี้อันนี้คนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกัน
บ้านใกล้ใกล้กันค่ะก็ขนาดในวัดเนี่ยโอ้โห
เจ้าอาวาสยังเตะก้านคอพระลูกวัดซะแบบ เจ็บเข้าโรงพยาบาล บอกว่าเตือน
นะฮะวันนี้เราตามความคืบหน้าให้นะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าวาดรูปนี้เนี่ยถูกเจ้าคณะอำเภอสั่งให้ออกจากพื้นที่แล้วนะครับ
ส่วนนี้คือพระที่ท่านอาภาษณ์ นะฮะ บาดเจ็บจากการถูกเจ้าวาดเนี่ย ค่ะ
เตะจนตกเก้าอี้ร่วงเก้าอี้เลยพระเรียนแช่มรำท่านอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้ว
ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยฮะต้องมีไม้ทงไม้เท้าเนี่ยครับ
พระเรียนเป็นพระลูกวัดบ้านดงเย็นตะบนโนนขวางอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ส่วนนี้คือเจ้าอาวาสพระสมานยานสาโรอายุห้าสิบห้าปี
เป็นอดีตตำรวจนครบาน พระเรียนบอกว่าถูกเจ้าอาวาสนี่แหละ ค่ะ
พระสมานเนี่ยทั้งต่อยแล้วก็เตะก้านคอจนร่วงเก้าอี้
ชาวบ้านต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านด่านนะ
มีอาการเคล็ดขัดยอกฟกช้ำตามร่างกายหลายแห่ง
เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบแปดธันวาคมเวลาหกโมงเย็น
คือฝั่งพระเรียนเนี่ยนะหลานสาวด้วยที่มาเฝ้าไข้อยู่เนี่ย
บอกว่าเจ้าอาวาสก็คือพระสมานไม่พอใจพระเรียนนะ
หลวงตาเรียนเนี่ยวัยเจ็ดสิบแปดเนี่ยอยู่วัด
ไม่มาร่วมทำกิจของสงฆ์ในวัด ไม่กวาดวัดไม่บินทบาท
ไม่ช่วยอะไรเลย แต่พอมีกิจนิมนต์นอกวัดญาติโยมมานิมนต์เนี่ย
เออไปได้ ทำไมถึงไปได้นะเตือนก็ไม่ฟังนะ ค่ะ
พอเตือนแล้วไม่ฟังก็เลยต้องมีการลงโทษเพราะว่าก็อยู่แบบ
มีระเบียบวินัยมาตลอดตั้งแต่ตอนเป็นตำรวจ แต่ว่าเจ้าวาด ค่ะ
วัดพระสมานเนี่ยบอกว่าอาตมาไม่ได้เตะนะแค่ผลักแค่ผลัก
ค่ะ แต่พระเรียนบอกว่าเตะนะฮะทางฝั่งของพระเรียนเนี่ยบอกว่าโอ้โห
คือไม่ใช่ว่าจะไม่ทำกิจนิมนต์ไม่ช่วยงานวัดอะไรหรอกนะ แต่ทีเนี้ยมีโรคประจำตัวไม่ค่อยแข็งแรง
เดินก็ไม่ค่อยไหวอายุเจ็ดสิบแปดแล้วอ่าก็เลยบินทบาทไม่ได้อ่า
ถามว่าแล้วทำไมไปรับกิจนิมนต์นอกวัดล่ะก็บางทีญาติโยมเขาขับรถมารับนี่ฮะ
ท่านผู้ชมครับ ความคืบหน้าวันนี้เป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อ
แล้วก็เจ้าวาดวัดบ้านดงเย็นนะที่ทำร้ายหลวงตะเลียนนะฮะ
ก็คือพระสมานนะครับ โดนกระหน่ำเลยใช่ไหม โดนกระหน่ำช่วงบริเวณไหน ใบหน้า โอ้ย เอามาตามเลยเหรอทำไมมันบิน
ไปทำงานไปทำงานเนี่ยงานศพเนี่ยนะยังไปได้ยังว่า เออไปได้ทำวัด เวลางานศพไปได้
ทำไม่ได้ก็ว่า แล้วก็เตะเอาเลย

พอใจนะไปทำวัดกับเขาบัดไปไปทำงานทางอื่นไปได้ก็ว่านี่นะ พระองค์อื่นนะเขาเขาทำงานกันแล้วแกก็นั่งดู
ซึ่งเห็นผมเก็บขยะเนี่ยแกก็นั่งดูเฉย

ทีนี้เราก็เลยไปตักเตือนสั่งสอนอบรม

แล้วที่เห็นได้ว่าที่การทำร้ายกันนี่คือ

ผลักอกแกระหว่างที่แกนั่งเก้าอี้

อาชีพเก่าผมก็ตำรวจครับ ไม่ฆ่าหรอกครับ
ผมถือปืนมาอยู่สิบห้าปีครับในชีวิต
ครับเห็นเห็นเห็นว่าทางญาติทางหลวงตาไปแจ้งความที่โรงพักด้วย ได้
ได้ไม่เป็นไรครับอันนั้นเป็นส่วนเป็นส่วนหนึ่งของ
ซึ่งเขาก็จะดำเนินการไปก็ว่าเรื่องของเขาไป
ดูไปตามกฎหมายนะครับใช่ครับไม่มีปัญหา
เจ้าวาดกับพระลูกวัดก็ให้ข้อมูลคนละอย่าง
นะครับทุกผู้ชมครับก็อย่างที่ท่านได้ยินนะฮะ

ชาวบ้านเขาก็ไม่ค่อยสบายใจนะชาวบ้านดงเย็นเนี่ยบอกโอ้โห
คือถึงแม้เจ้าวาดวัดบ้านดงเย็นจะบอกว่าไม่ได้เตะไม่ได้ต่อย
ไม่ได้เตะก้านคออะไรแค่ผลักพระเรียนแล้วก็ล่วงตกเก้าอี้ไปเองเนี่ย
แต่ชาวบ้านบอกว่า เชื่อคำบอกเล่าของพระเรียนมากกว่านะฮะ
ว่าถูกเตะก้านคอจนตกเก้าอี้นะครับ
ล่าสุดนะครับนายทองพัฒน์บุญเกิดนะฮะอายุหกสิบละบอกว่าหลังจากชาวบ้านทราบข่าวเนี่ย รับไม่ได้กับการกระทำของเจ้าวาดถือว่ารุนแรงเกินไป ชาวบ้านเนี่ยรู้ดีว่าหลวงตาเรียนเนี่ยแก
สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะคือชาวบ้านต้องเอาอาหารมาถวายถึงกุฏิอะ เก้าอี้ที่ที่นั่งอยู่อะ นะ ค่ะ
ก็เลยอยากให้เจ้าวาดเนี่ยออกจากวัดไปซะ
เนื่องจากชาวบ้านเนี่ยหมดศรัทธาแล้ว
นางปินสมานมิตรอายุห้าสิบเจ็ดนะครับเป็นอสมประจำบ้านดงเย็น
แล้วก็มีศักดิ์เป็นหลานสะพ้ายของพระเรียนด้วย
บอกว่าการกระทำของเจ้าวาดถือว่าไม่ถูกต้อง
ชาวบ้านรู้ดีว่าหลวงตาเรียนเนี่ยแกชะลาภาพ
ต้องใช้ไม้เท้านะไปไหนมาไหนก็ลำบาก
เดินบินทบาทเนี่ยไม่ได้แน่เพราะฉะนั้น
ทุกคนรับไม่ได้ที่เจ้าวาดมาทำร้าย
เพราะบอกว่าหลวงตะเรียนไม่ยอมบินทบาท
ตอนนี้ไปแจ้งความเอาผิดพระสมานเจ้าวาดวัดไว้แล้วนะครับ
ที่สพบ้านด่าน ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการรอผลพิสูจน์ทางแพทย์นะฮะ
ส่วนชาวบ้านเนี่ยก็ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดสำหรับคดีนี้
ก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพราะว่าแกก็ไม่สบายด้วย
เป็นเบาหวานและความดันด้วยไงก็มาถึงขนาดนี้
พระก็เป็นอันนี้น่ะเป็นพระเจ้าอาวาสใช่ไหม
แล้วมาทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องรุนแรงค่ะ
เพราะว่าแกก็แก่แล้วไงคะแกถือไม้เท้าเดินแล้วน่ะ
ประคองตัวเองก็จะไม่อยู่แล้วไง
ใช่เป็นเจ้าอาวาสวัดไม่น่าจะทำอย่างนี้
ความคิดเห็นก็อยากให้บ่ให้อยู่นี่เลย

นิมนต์ออกไปเลยครับเศร้าใจถ้าเห็นเหตุการณ์
แต่บ้านผมก็อยู่นี่แหละอยู่หน้าวัดนี่แหละ
ท่านผู้ชมครับเราก็เลยคุยกับผู้ใหญ่บ้านดงเย็นด้วยนะครับ
ผู้ใหญ่พินิษฐ์กองพิลานะครับผู้ใหญ่พินิษฐ์นี่ฮะ
ผู้ใหญ่บอกว่าหลังเกิดเหตุชาวบ้านก็ไม่พอใจครับ
เรียกร้องให้ผู้ใหญ่เนี่ยช่วยดำเนินการให้เจ้าอาวาสออกไปจากวัดหน่อย
ก็ล่าสุดก็ไปปรึกษากับเจ้าคณะตำบลโนนขวางแล้วนะครับ
เจ้าคณะตำบลมีคำสั่งให้เจ้าวาดออกจากพื้นที่ไปก่อน
เพื่อความสบายใจของชาวบ้านนะฮะ
ซึ่งเจ้าอาวาสก็ยอมรับคำสั่งนะครับ พร้อมจะออกจากวัดไปก่อน
พระอาจารย์สมานเจ้าวาดนี่ออก ออกไปก่อนแล้วก็ให้ เจ้าคณะตำบลมารักษาการเจ้าวาด
มาทำวัดแกลุกไม่ได้อย่างนี้บินทบาทอย่างนี้

หลวงตาแกเป็นคนซื่อหลวงตาแกเป็นคนซื่อแต่แกไปไม่ได้จริง
เป็นพระที่อาภาษณ์ชาวบ้านก็มาแกบินบาทไม่ได้แก
ชาวบ้านเขาก็มาจังหันจังเพลแก ตลอด

พระสมานยานสาโรวัยห้าสิบห้าปีเจ้าวาดวัดบ้านดงเย็นเนี่ย
จะต้องออกจากพื้นที่วัดไปก่อนนะฮะ
เดี๋ยวเจ้าคณะตำบลท่านจะมารักษาการเจ้าวาดแทนให้ ค่ะ
เราได้เจอกับอดีตพระลูกวัด ที่วัดแห่งนี้นะครับ

มาอยู่วัดหนองประดุกแล้วนะอยู่ที่อำเภอบ้านด่าน
ตอนที่อยู่วัดบ้านดงเย็นเคยถูกเจ้าวาดวัดพระสมานนี่แหละ
เจ้าวาดที่เตะหลวงตาเรียนเนี่ย
พระเจตพลบอกว่าอัตมาเนี่ยเคยโดนตบจนคว่ำมาแล้ว
แล้วก็ถูกกลั่นแกล้งจนอยู่ไม่ได้ต้องย้ายออกจากวัด
แล้วมาขอจำวัดอยู่ที่วัดหนองประดุกมาปีกว่าแล้ว
ไม่คิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในวัดอีก
ไม่ยอมทำวัดหรือว่ายังไง ไม่มีเราก็ทำวัดเหมือนกันนั่นแหละแต่มันเป็นเอง เออ คือเดินเข้ามาตบเลย ยืนยันว่าตบใช่ไหมครับ ก็
คือว่าเราอาจจะช้านิดหน่อยมันคิดเองอะ คือว่ามันมีอะไร มากเกินมันจะหลายครั้งมันไม่ได้หรือมันหนักๆเลยนะไม่ได้ แล้วว่ามันมัน อืมคิด คิดว่าไม่ทำไม่ได้ดั่งใจ อืม
เหยียบเข้าเราอีกอะ คือหลวงพ่อล้มลงไปเลยเหรอครับ เออมันด่าของเราด่าอะไรมากเกินเราเฉยๆดีกว่าไม่ต้องพูดหรอก

เราไม่พูดเราก็พูดเฉย

คำสั่งที่ชัดเจนของเจ้าคณะอำเภอบ้านด่านด้วยนะครับ
พระครูสารธรรมประสาทนะครับ
ท่านมีคำสั่งให้พระสมานเจ้าวาดวัดบ้านดงเย็นต้องออกจากวัดไปก่อนนะครับ
แล้วแต่งตั้งเจ้าคณะตะบนนวลขวางมารักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดนะครับ
หลังจากนั้นก็จะรอการตรวจสอบเรื่องราวต่างต่อไป

คือทางหลวงตะเลียนแกไปแจ้งความ
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูตรงนี้ด้วยว่าคดีความจะเป็นยังไงต่อนะฮะ